พูดถึงฟุตบอลนะคะเขามีการแข่งขันฟุตบอลในรายการที่ชื่อว่าเตะกับหมอนะคะ
จัดขึ้นปีนี้ทั้งหมด ห้า สนามด้วยกัน
เป็นจัดการแข่งขันฟุตบอลแล้วก็ยังมีฟุตบอลคลินิกนะคะ
จากผู้ที่มาจากสโมสรทางอังกฤษ

ใช่ค่ะเขาก็จะมาสอนทักษะฟุตบอล
ให้กับเยาวชนไทยติดตามได้จากรายงานค่ะ

โครงการเตะกับหมอสนามที่ สี่ ที่จังหวัดเชียงราย
มีกิจกรรมคลินิกเชลซีฟุตบอลคลับ

และจังหวัดใกล้เคียงมาเข้าร่วมถึงสามร้อยคน

ที่จะได้สิทธิ์ในการฝึกทักษะลูกหนัง

สโมสรฟุตบอลชั้นนำจากประเทศอังกฤษ

หัวหน้าโค้ช International Chelsea เอฟ ซี Foundation
พร้อมด้วยจอห์นฮอนแลนด์และประมุขเศรษฐพันธนิต

โดยใช้รูปแบบการสอนจริงจากสโมสรเชลซี

หลังจากผ่านมาสนามที่ สี่ จากทั้งหมด ห้า สนาม มีเด็ก
ชนกว่า หนึ่งพัน คนเข้าร่วม ยอมรับว่าเด็กไทยโดยรวมมีเทคนิคที่ดีมาก มีทักษะในการมองเกมรอบข้าง รวมถึงสภาพร่างกายก็พร้อมมากเช่นกัน ซึ่งทางเชลซีพร้อมให้เด็กเรียนรู้เพิ่มเติม หากมีโอกาสได้เป็น partner

จะจัดขึ้นที่สนามกีฬากลางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
เด็กเขามุ่งมั่นนะมีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายเลย
ก็ยังเด็กกันอยู่ยังอยู่ในรุ่นเดียวกันที่ยังแข่งกันได้